พี่วุฒิเป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวคนแรกของคุณแตงโม

เขาจะมามอบเงินให้กับคุณเบิร์ตห้าหมื่นบาท

บอกว่าต้องการช่วยงานคุณแตงโมเท่านั้น

นายวุฒิพงศ์กันทาซาว

อดีตผู้จัดการคนแรกของคุณแตงโมนะครับ
โน่นตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ
คือละครเรื่องแรกเนี่ยพี่วุฒิเป็นคนนะฮะ

เบนจาคีตาความรักนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
นะฮะเขาได้ไปร่วมพิธีไว้อะไร
คุณแตงโมที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
ก็ไปพบกับคุณแม่แล้วก็คุณเบิร์ตนะครับ

วันนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งต้องการจะมอบเงิน
หมื่นบาทให้กับคุณเบิร์ตเป็นการส่วนตัว
เขาก็เลยทักแชทไปหาคุณเบิร์ตบอกว่า
นะฮะให้นำเงินจำนวนนี้ไปบริจาคให้โบสถ์
แล้วใส่ชื่อคุณแตงโมแล้วพี่วุฒิจะดีกว่า
โอ้โหนี่ฮะนะครับคุณเบิร์ตครับ
ซึ่งส่วนตัวก็พี่วุฒิบอกเข้าใจคุณเบิร์ตนะ
และเท่าที่เคยรู้จักน้องมาก็เชื่อว่า
เด็กคนนี้เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย
เขารักน้องแตงโมจริงโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ไม่ได้หวังชื่อเสียงไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นครับ
ก็เห็นว่ามีคนใจดีที่จะมอบเงินให้กับน้องน้องเบิร์ตแต่น้องเบิร์ตไม่รับ

เบิร์ตบอกว่าเขายังไม่อยากรับ
เงินไปใส่ซองที่หน้าหน้างานน้องโมดีกว่า เพื่อ เพื่อความสบายใจของเขาด้วยอย่างเงี้ยฮะ
หรือว่าเอาไปทำบุญให้น้องโมก็ได้อย่างนี้ครับ
เพื่อนพี่รู้สึกเอ็นดูน้องเบิร์ดมากครับผม
แต่เบิร์ตเขาไม่เอา ไม่รับเลยครับ
ก็รู้สึก ว่าเด็กคนนี้ใช้ได้ซึ่งรักน้องโมจริงไม่หวังสิ่งตอบแทน
ไม่หวังชื่อเสียงไม่เอาชื่อเสียงตัวเอง
เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่ไม่ไม่เอาอะไรเลยฮะนอกจาก ช่วยงานน้องโม
แล้วก็ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องออกตัวหมายถึงว่าไม่อยากออกสื่ออะไรครับ
ชื่นชมหลายคนก็ออกมาชื่นชมคุณเบิร์ตนะคะ